ไฮโซลูกนัดเนี่ยนะคะไปโวยวายตอนที่ตำรวจจะไปค้นคอนโด
คอนโดมิเนียมของรองหัวหน้าพักการเมืองอดีตรองหัวหน้าพักการเมืองเนี่ย
แล้วก็ตอนนั้นก็มีการโวยวายเจ้าหน้าที่แล้วถมน้ำลายใส่ตำรวจ
จนทำให้มีการแจ้งข้อหามินประมาทเจ้าพนักงานเนี่ยนะคะ
ล่าสุดวันนี้ค่ะไฮโซลูกนัดก็เอากระเช้านะคะ
ไปมอบให้กับภูมิกับสนลุมพินีเพื่อเป็นการขอโทษ
แต่ว่าก็ไม่ได้มอบนะคะทำได้แค่ฝากเอาไว้
เพราะว่าไม่มีการส่งตัวแทนลงมารับมอบค่ะ
โซลูกนัทบอกว่าที่มาขอโทษเพราะว่ารู้สึกผิด
ไม่ใช่มาขอโทษเพราะขอให้ยอมความ
ภรรยาก็เตือนบอกว่าตนมีพฤติกรรมการแสดงออก

แล้วเขาก็บอกว่าปรึกษากับทีมกฎหมาย
ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เพิ่งเข้าใจกฎหมาย
เกี่ยวกับการสอบสวนและรวบรวมพยานหลักฐานมากขึ้น
ว่าวันนั้นเข้าใจผิดเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ที่ปฏิบัติหน้าที่ ก็เลย รู้สึกสำนึกผิดค่ะ ยังจะมีมะม่วงของ ทนายอานนท์แล้วก็มี เราไม่ได้มาขอโทษเพื่อขอให้ไม่มีการดำเนินคดีก็ถือเป็นดุลพินิจของเจ้าพนักงานว่าจะดำเนินคดียังไงเราก็ให้เป็นตามขั้นตอนอย่างนั้นไปก็ยืนยันว่าไม่มีการแทรก
มือนกันนะครับว่าจะไม่มีการที่ว่าผมจะไปวิ่งเต้นติดต่อผู้ใหญ่คนไหนนะครับแล้วก็ขอรับผิดชอบโดยการเข้าสู่กระบวนการ ยุติธรรม กระเช้าที่ไฮโซนัทเอามาขอโทษเนี่ย
ข้างในก็มีผลิตภัณฑ์ที่ไปอุดหนุนมาจากกลุ่มทะลุฟ้า

แต่กระเช้าใบนี้ก็อย่างที่แจ้งล่ะค่ะ
ไม่ได้ถูกมอบถึงมือของภูมิกับสนลุมพินีโดยตรง
เพราะว่าผู้กำกับติดประชุมที่บชน.
แล้วก็ไม่ได้มอบหมายให้ตัวแทนตำรวจนายอื่นลงมารับกระเช้าด้วยนะคะ
ก็เลยต้องฝากไว้กับตำรวจที่อยู่หน้าเคาน์เตอร์